เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของทนายตั้มเนี่ย
คนที่เขารู้เรื่องแล้วเขาเปิดประเด็นนี้

การที่ทางทนายตั้ม

ไปมาฟ้องแน่ฮะ
จะไปแจ้งความเอาผิดกับทนายตั้มเพราะอะไร

เขาก็บอกชัดเจนระหว่างที่มีการโฟนอิน
ว่าไม่มีทนายความคนไหนไปตบทรัพย์แต่ประการใด
เท่ากับว่าคนที่มาพาดพิง
พาดพิงทนายเดชาเป็นความผิดอย่างชัดแจ้งชัดเจนนะฮะ
และทนายเดชายังบอกไปดูได้เลย

ไม่เคยมีการมีพฤติกรรมเสื่อมเสียเรื่องการตบทรัพย์แต่ประการใด
ค่ะการแถลงข่าวของผู้กำกับโจ้เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะหลายคนเนี่ยโฟกัสเลย
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเฮ้ยดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าบทละครน้ำเน่า
มาดูกันหน่อยนะคะเรื่องนี้ค่ะวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
การแถลงข่าวไปดูคนแรกเลยปาเต็ดมีภาพไหมคะ อ่า
แคปชั่นเปิดดูข่าวทำไมได้ดูละคร
เปิดดูข่าวทำไมได้ดูละครพี่มีความคิดเห็นไหมคะ?
ก็เหมือนที่พี่บอกไงว่าบทดีจริงคือคือเขากันกรองมาแล้วว่า
สิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะครับมันจะเป็นหลักฐานมัดตัวเขาด้วยหนึ่ง
เขาจะไปแนวทางการต่อสู้ในศาลเขาจะเป็นยังไง นี่เขาคิด มาแล้ว ฮะใช่ เพราะว่าเ พราะว่าเมื่อวานก่อนที่จะมีการแถลงข่าวของผู้กำกับโจ้นะคะ
พบตรพูดเลยว่าคือโจ้สิ่งที่คุณจะพูดเนี่ย
คือคนทั้งประเทศจะได้ยินแล้วมันจะมีผลต่อการที่จะไปต่อสู้คดีด้วย
นี่อีกคนหนึ่งคุณนัทธวุฒิค่ะ
ผู้กำกับโจ้มอบตัวแล้วจะได้ตัวผู้กำกับโจ้ไหม
อะไรของพี่เนี่ยคืออธิบายหน่อยฮะ

อะไรนะผู้กำกับโจ้มอบตัวและจะได้ตัวผู้กำกับโจ้ไหมครับ

มีคนกำกับผู้กำกับโจ้อีกทีเหรอ?

มองทะลุมากนะคะสำหรับพี่เต้นนะยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดนะคะ
บางคนก็บอกว่าอ๋อที่หายไปหลายวันเนี่ย

กล้องพร้อมฉากพร้อม
แน่ใจนะว่านี่คือการแถลงไม่ได้อะไรเลยนะ
จากการแถลงเนี่ยนอกจากบทละครดราม่าหลังข่าวค่ำ
เหมือนดูละครตำรวจกำลังต่อบทกับผู้ต้องหา
เป็นไปตามเตรียมเป็นไปตามเตรียม

แต่จบด้วยการเปิดพื้นที่ให้โจ้แก้ตัว
พอสื่อถามหนักก็ให้หยุดถามโจ้ทันที
เหมือนเหมือนเห็นเห็นพร้อมเราเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม ใช่

กรณีที่ตัดบทนะฮะตอนที่สื่อถามว่าเออ
รู้สึกยังไงนะคะกับการที่อ่า
ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยเอาคลิปมาเปิดเผยนะคะ ที่เขาวีนออกมา

เปิดดูข่าวทำไมได้ดูละคร

น้อยแต่มากปาเต็ดเนี่ยนะคะ บางคนบอกว่าอะเก่งเดี๋ยวมอบรางวัลถุงดำอวอร์ดให้ ได้ใจความ